ถามคุณผู้ชมกับพี่อุ๋ยแบบนี้ละกัน สมมุติว่าถ้าเราทำงานเหนื่อยเลย
ไปทำงานหนักมาคนเดียวแล้วก็ได้รายได้มาก้อนหนึ่ง
แล้วหลานคนนึงที่วันเอาแต่ดื่มเหล้าขาวงานการไม่ทำอะไรเลย
อายุอนามก็ไม่เด็กแล้วด้วยนะมาบอกขอส่วนแบ่งหน่อยได้ไหม

โตแล้วด้วยเนี่ยใช่ไหม โตแล้วอายุสี่สิบอะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกไม่ให้ทำไมต้องให้อะ
งานการไม่ทำงานคุณก็ไม่ทำแล้วคุณจะมาเอาส่วนแบ่งจากที่เขาทำได้ยังไง อ่า

เอาด้ามเสียมอะค่ะทุบเขาจนตายเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีๆเป็นไรเป็นไรเดี๋ยวไปคุยโรงพัก

เอาเอา ครับไม่มีไรใจเย็นไม่ได้จับ
สภาพนะคะนี่คือสภาพคนก่อเหตุนะคะ

หรือว่านายชัยเชษแก้วเกรดการอายุคือสี่สิบปีแล้ว
เลือดยังกระเซ็นติดเสื้อติดตัวอยู่เลย
ที่คางไหมคะนั่นเลือดนะคะแต่ไม่ใช่เลือดเขาเลือดคนตาย
แล้วตอนตำรวจไปถึงเนี่ยเมาโวยวายบอกอะไรอย่ามาจับผม
เหล้าขาวยังคามืออยู่เลยอะค่ะนี่คือเหตุการณ์สี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพลานศักดิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ผู้ตายคือนายธนูสินแก้วเกรดการอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
สภาพเนี่ยคือนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับมอเตอร์ไซค์ที่ล้มทับขาขวา
ใกล้ตัวมีด้ามเสียมหักเปื้อนเลือดมีมีดปลายแหลมของคนตายตกอยู่
สภาพศพมีแผลถูกตีด้วยด้ามเสียบด้ามเสียมที่ใบหน้า
กระโหลกศีรษะแตกแล้วก็ฟันหักนะคะ
กระท่อมหน้าบ้านมีขวดเหล้าขาวหนึ่งขวด
มอเตอร์ไซค์ก็มีคราบเลือดติดที่คันเร่งด้วย
ตำรวจก็เจอตัวคนก่อเหตุก็คือในบ๊อบอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
เมาเดินยังไม่ตรงแล้วก็โวยวายตลอดเลยนะคะ

จนถึงขั้นชกต่อยกันนี่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ
ตัวเขาเนี่ยยังนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
นั่งรอ รอจนอากลับบ้าน แล้วก็ถือด้ามเสียมตรงเข้าไปตีอาเลย
ตีจนด้ามเสียมันหักอะค่ะอาก็ล้มคว่ำลงไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์
หวดซ้ำอีกสามครั้งจนแน่นิ่งแต่เขาคิดว่าอาเขายังไม่ตาย
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้มาดูอาการ
แต่พอมาถึงคืออาตายไปแล้วค่ะถามชาวบ้านแถวแถวนั้นเขาบอกว่า
บ้านของคนตายเนี่ยอยู่กันทั้งหมดสี่คน
มีนายกีแก้วเกรดการเป็นพ่อเป็นผู้พิการนะคะป่วย
นายสโมสรเป็นลูกชายคนโตแล้วก็เป็นพ่อของคนก่อเหตุ
นายธนูสินลูกชายคนเล็กซึ่งก็คือคนตาย
แล้วก็นายบ๊อบหรือนายชัยเชษ วัยสี่สิบปี
บ๊อบคนนี้ไม่ทำอาชีพอะไรเลยนะคะคืองานไม่ทำ
เมาทุกวันทะเลาะกับผู้ตายเป็นประจำวันเกิดเหตุช่วงเย็น
ชาวบ้านเขาก็ได้ยินสองคนได้ตีกันอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
แต่สามทุ่มกว่ามีคนไปเจอนายธนูสินนอนเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
นายกีพ่อของคนตายก็เล่านะคะว่าช่วงเย็นเนี่ยเห็นแล้วล่ะว่าลูกชายทะเลาะกับหลาน
โดยลูกชายเนี่ยต่อว่าหลานเรื่องดื่มเหล้าแล้วก็เลยมีปากเสียงกัน
ถึงขั้นประกาศว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะแต่ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะลงเอยแบบนี้
ก็ลูกแม่ไม่ห้ามลูกวังเราทะเลาะกันนะ ก็ห้ามมันแล้วบอกว่าปล่อยมันเถอะลูก ก็ ก็ โง่มันเสร็จก็ทะเลาะกับไอ้บ๊อบมันแดะด่าไอ้บ๊อบด้วย ว่ามันกินเหล้าด่าหลานมัน เออบอกมึงจะเลิกกินเหล้าไหม มึงไม่เลิก กูก็อยู่กับมึงไม่ได้มัน ทะเลาะ กันนะ ได้บ๊อบนะ มันอยู่ไม่ได้ตายจริงๆไงเนี่ย
นี่ค่ะตำรวจคุมตัวในบ๊อบไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุดวันนี้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจใช้คำว่าอะไรรู้ไหมคะส่างเหล้าบ้างแล้ว
บ้างแล้วนะ อืม บ้างแล้วแปลว่ายังส่างไม่สุดนะ ส่างบ้างแล้วนะคะ
ในบ้านเหรอตรงนี้ด่ากัน

ทำทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปด้วยอะกลัวเขาจะฟาดแบบสมจริง
ตำรวจต้องคอยกำกับเลยนะเพราะว่าส่างแค่บางส่วน
สำหรับสาเหตุที่ทะเลาะกันค่ะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมา
หลังจากที่สั่งบ้างแล้ว บ๊อบเล่าบอกว่าก็ไปขอส่วนแบ่งรายได้จากการขายมันสำปะหลังจากอา
แต่อาไม่ให้อะก็ยอมรับแหละว่าเมาแต่ผมก็ต้องป้องกันตัวนะคุณตำรวจ
ถ้าผมไม่ทำผมก็จะเป็นฝ่ายโดนฆ่าเพราะเคยทะเลาะกันแล้วแล้วอาทำหัวผมแตก
แต่ข้อมูลจากเพื่อนบ้านค่ะเขาบอกแบบนี้ว่าเป็นใครใครจะให้ล่ะคุณนักข่าว
ผู้ตายเขาทำมาหากินออกไปดูลานตากเข้าดูไล่ดูสวนมันสำปะหลัง
ทำไล่ทำนาตลอดแล้วเขาทำคนเดียวทำงานหนักอยู่คนเดียว
ดูคนทั้งบ้านเลี้ยงดูพ่อที่ป่วยพิการ
ดูพี่ชายที่เป็นพ่อของคนก่อเหตุแล้วก็เลี้ยงดูไอ้ตัวคนก่อเหตุด้วยอะ
ในขณะที่คนก่อเหตุมันกินเหล้าอย่างเดียวไม่ทำงานทำการอะไรเลยอะ

แล้วทำไมถึงไปดักทำเขาแบบนั้นน่ะ โอ้โห ยังไงเขาก็ต้องมาฆ่าผมอยู่แล้ว เดี๋ยวนะถ้าพี่ไม่ทำเขาจะทำพี่เหรอ ทำไมครับเขาเคยขู่พี่ไว้ อ่าเคยมีเรื่องชกต่อยเคยมีเรื่องแรงๆกันไหม หนักสุดถึงขั้นไหนพี่ หัวแตกนานหรือยังนานหรือยัง ครับ ยังไงเขาต้องฆ่าผมไม่รู้กันครับ ครับผม หัวแตกครับ
นานแล้ว อ่าอย่างคืนนั้นมันสุดจริงๆอะพี่ อ่า